คุณผู้ชมครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านท่านขี่จักรยานยนต์ไปแล้วลื่นล้ม
ลื่นล้มหน้ารถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมครับติดล้อไปแล้วจริง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถจักรยานยนต์คันนี้นะครับ
ขี่มาคู่กับรถพ่วงสิบแปดล้อมาแล้วพยายามจะเร่งเครื่องขี่แซงขึ้นไปแต่เคาะร้ายครับ

ลื่นฮะแล้วมันเป็นทางทางลาดลงอะ
ร่างถลายเข้าไปใต้ล้อล้อรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อ
ร่างถูกลากติดไปกับรถครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสามสามสามหมู่สิบเอ็ด
ตะบนหนองโอ่งอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ตรงโค้งก่อนถึงแยกโรงงานน้ำตาลอู่ทองเนี่ย
ที่เกิดเหตุครับรถพ่วงสิบแปดล้อนะครับ
มีนายจตุภูมิลมเมฆอายุสามสิบสามปีเป็นคนขับ

บนถนนมีคราบเลือดเป็นทางตามถนนไปเลยนะ
แล้วก็ มีเศษอวัยวะของมนุษย์น่ะ

แล้วก็พบศพนายเฉลียวหงเวียงจันทร์อายุเจ็ดสิบสี่ปี

ปัจจุบันท่านเป็นรอปภนะครับ
อยู่ที่ร้านขายวัสดุก่อสร้างในอำเภออูทอง
ทุกเย็นท่านจะขี่รถจักรยานยนต์ไปทำงานนะครับ
วันเกิดเหตุเนี่ยก็กำลังจะไปทำงานนั่นแหละ
แล้วก็มีพบวิทยุทรานซิสเตอร์นะฮะ
เครื่องนี้ตกอยู่ด้วยคาดว่าจะเอาไปฟังระหว่างทำงานนั่นแหละ
ตำรวจสพอูทองจะสอบสวนสาเหตุที่แท้จริงนะครับ
แล้วก็จะมอบศพให้ญาตินำกลับไปประกอบทางพิธีทางศาสนาต่อไป

รถใหญ่นะครับให้มันไปก่อน
อย่าไปใกล้มันนะ